คุณผู้ชมนี่เป็นทุกข์ของคนไทยและคนทั้งโลกนะคะ
นี่จะบอกว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดก็ว่าได้
ทุกข์ของคนเลี้ยงวัวเป็นโรคอุบัติใหม่

ตอนนี้เอาแบบนี้ก่อนคุณผู้ชมที่ทานเนื้อเนี่ย
เบาใจได้ระดับหนึ่งนะคะว่า
ชนิดนี้มันไม่ติดต่อจากสัตว์สู่คน

เขาไม่ได้ชื่อหมอแหลปนะเขาชื่อหมอแม็กซ์นะคะเป็นนักเทคนิคการแพทย์
หัวหน้างานตรวจโรคติดเชื้อทางโลหิตวิธีอนุชีววิทยา
บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาติไทยโพสต์ภาพนี้
คุณผู้ชมเขาแชร์ต่อจากผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนะคะ
แล้วเอาภาพเนี้ยไปตั้งคำถามในกลุ่มคนรักวัวควายออนไลน์ สี่จุดศูนย์
หมอแหลประบุข้อความบอกว่าอาการของลัมปีสกิน
เนี่ยมันแปลกขึ้นทุกวันนะอันนี้หลุดออกจากแผลวัว
เหมือนเป็นรากหรือยังไงเหมือนไหมคะ นี่แหละค่ะ ยาวจังล่ะ
คุณผู้ชมทางเพจหมอแหลปเนี่ยนะครับ
เจอแบบนี้หลายตัวมากพี่สัตวแพทย์คิดว่ามันคืออะไรครับ
ก็ต้องไปถามคนที่มีความรู้เชี่ยวชาญก็คือสัตวแพทย์นะคะ
จากนั้นค่ะคุณผู้ชมไม่นานนะคะหมอแหลปก็มีการโพสต์ภาพหนึ่งค่ะ
เป็นคอมเมนต์ ที่ได้มาจาก ตามรายงานข่าวก็คือเป็นอาจารย์สัตวแพทย์นะคะ
ให้ข้อมูลบอกว่ามันคือหัวตุ่มหลุด แล้วลากหนองเน่าออกมา
เหมือนสิวหนองแต่ตุ่มนี้มันแห้งแล้วจึงสามารถดึงออกมาได้ทั้งราก
คือเหมือนเวลาเรามีสิวมันจะมีลากของสิว อันนี้คือตุ่มแล้วก็ลากของตุ่มนะ เออนั่นแหละ
นั่นแหละค่ะหลังจากที่โพสต์ไปแล้วนะคะก็ปรากฏว่ามีชาวเน็ตให้ความสนใจเยอะนะคะ
เป็นเรื่องใกล้ตัวมากมากเลยนะคะ ก็หลายคนเนี่ยมาให้ความคิดเห็นนะคะ
โดยเฉพาะความเห็นจากนี่ค่ะสัตวแพทย์เป็นอาจารย์สัตวแพทย์นะ
ให้ความเห็นบอกว่านี่หวั่นว่ามันจะเป็นโรคร้ายนะคือคนเนี่ยกลัวมันจะเป็นโรคร้ายไง
ตวแพทย์ให้ข้อมูลความคิดเห็นระบุบอกว่าลักษณะดังกล่าวเนี่ยมันคล้ายสิวหนอง
มีอาการลักษณะคือหลุดออกมาทิชชู่นี่ก็คือเนื้อเยื่อมันก็เลยออกมาด้วยนะคะ
แต่ผมจะไปดูว่ามีอะไรเลชั่นได้บ้างก็คือหาสาเหตุมากกว่านี้นะคะ
และที่สำคัญคือมันออกมาจากชั้นใต้ผิวหนังนะคะ
คุณผู้ชมมาทำความรู้จักโรคอุบัติใหม่ตัวนี้กันหน่อย
เฉพาะในโคกระบือย้ำอีกครั้งหนึ่งไม่ติดต่อจากสัตว์สู่คน
แพร่ระบาดจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาในประเทศไทย
สาเหตุเกิดจากการเคลื่อนย้ายสัตว์ และถูกกัดโดยแมลงดูดเลือด
เช่นยุงเช่นแมลงวันแล้วก็เห็บเป็นภาหะนำโรค
เมื่อเป็นแล้วโคหรือว่ากระบือจะมีไข้สูงซึมเบื่ออาหาร
น้ำตาไหลมีตุ่มเหลืองคล้ายกับฝีทั่วร่างกาย
โดยเฉพาะคอหัวเต้านมถุงอันทะแล้วระหว่างขา
สำหรับโรคลัมปีสกินระบาดครั้งแรกในประเทศไทย
เมื่อปลายเดือนมีนาคมนะคะที่อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อย
กระทั่งตอนนี้เนี่ยน่าตกใจนะคะ
มันแพร่ระบาดกระจายไปแล้วทั้งหมด สามสิบห้า จังหวัด
ทั้งอีสานเหนือตะวันตกภาคใต้เบื้องต้น
มีสัตว์ป่วยจำนวน เจ็ดพันสองร้อย ตัวจาก หก ล้านตัวทั่วประเทศไทย
แล้วตายแล้วกว่า ห้าสิบสาม คนจากสัตว์ที่ป่วย เจ็ดพันสองร้อย ตัว

คือโรคนี้เกิดจากเชื้อไวรัสที่ไม่มียาที่ใช้รักษาโดยตรง
จำเป็นต้องรักษาตามอาการโดยให้ยาลดไข้
เมื่อสัตว์มีอาการไข้ก็ให้ยาลดการอักเสบ
แล้วก็เมื่อมีตุ่มบนผิวหนังก็ต้องให้ยามันเหมือนกันนะคะ
เมื่อผิวหนังมีการแตกหรือว่าหลุด
จะใช้ยารักษาแผลร่วมกับยาปฏิชีวนะ
แล้วใช้ยารักษาแผลภายนอกจนกว่าจะหายนะคะ
ล่าสุดน่าจะเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะคะ
ล็อตแรกจำนวน หกหมื่น โดสมาถึงประเทศไทยแล้ว
ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์บอกว่าจะนำไปฉีดให้กับ
โคกระบือของเกษตรกรในพื้นที่ที่มีการระบาดหลักก่อน
แล้วก็เตรียมที่จะกระจายวัคซีนเพิ่มอีก สามแสนโดส

ตอนนี้ประเทศไทยไม่ได้ต้องการแค่วัคซีนโควิดแล้วนะคะ

คือตอนนี้มันมีข้อมูลยืนยันแล้วแหละว่า

แต่มันไม่ได้แปลว่าอนาคตมันจะไม่เกิดขึ้นนะคะ อืม
อ่าสงสารจังเลย